นักศึกษาคณะเกษตรมหาวิทยาลัยขอนแก่น

ติดป้ายประกาศตามจับคนร้าย

คือมันก็เป็นสัตว์มีชีวิตเลยเนาะ
นักศึกษาเขาก็สงสารมันอะเนี่ยสภาพของจราเข้เป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ซึ่งมันเป็นหนึ่งในสิบสี่ตัวนะคะที่อยู่ในเบาะแห่งนี้
แล้วก็เป็นหนึ่งในสี่ตัวที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนมือบอล
โยนก้อนอีดขนาดใหญ่ใส่จราเข้ของหมวดประมงคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
นักศึกษาก็เลยเอารวมตัวกันนะคะตั้งเงินรางวัลนำจับคนร้ายหนึ่งหมื่นบาท
จะได้ล่าตัวคนที่ก่อเหตุส่งตำรวจดำเนินคดี
โดยสองนักศึกษาชั้นปีสามบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายค่ะ
เข้ามาที่บ่อจราเข้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
นำก้อนอิดที่เรียงเอาไว้หนุนขึ้นไปส่องดูจราเข้ในบ่อ
แล้วก็โยนข้ามรั้วที่สูงกว่าสี่เมตร
จราเข้ในบ่อจนมันได้รับบาดเจ็บสี่ตัวนะคะ
พอนักศึกษาไปตรวจสอบก็พบว่าในบ่อจราเข้มีอิดมากถึงสิบสี่ก้อน
นักศึกษาบอกอีกนะคะว่าจราเข้ในบ่อเนี่ยมีทั้งหมดสิบสี่ตัวอายุประมาณสิบสี่ปีค่ะ
แม้ว่าจราเข้ที่บาดเจ็บมันจะมีกระบวนการสมานแผลหายเองตามธรรมชาติได้
แต่ว่าการก่อเหตุแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์เหมือนกัน
ก็เลยอยากจะรู้ว่าคนร้ายเป็นใครจะได้ดำเนินคดี
เพราะอันนี้ก็ถือว่า อิดแบบอิดบล็อกก้อนใหญ่เลยนะ